ย้อนรอยคดีดังแต่ว่ากลายเป็นคดีดังในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐตอนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
คดีของผู้พันตึงนะครับหากจำกันได้ สิบห้า ปีก่อนคือปี สองพันห้าร้อย
เกิดเหตุการณ์คดีสะเทือนขวัญนะครับในการเชื่อด
ผู้ว่าราชการจังหวัดยะโสธรที่เดินทางมาที่กรุงเทพมหานคร
ในช่วงนั้นก็คือนายปรีนะลีพัฒนพันธ์
ปรากฏว่าเสียชีวิตแล้วก็เป็นคดีใหญ่คดีฆ่าสะเทือนขวัญ
แล้วก็ผู้ที่ก่อเหตุก็คือนายทหารชั้นผู้ใหญ่

หลังจากนั้นได้รับการอภัยโทษแล้วก็ได้รับการพักโทษ
กรมราชธรรมปรากฏว่าตอนนี้ถูกจับกลุ่มอีกแล้ว
นะฮะเพราะว่าผู้พันตึงนะครับได้ ถูกดำเนินการ
ในเรื่องของการออกไปข่มขู่นะครับ
ก็หลังจากที่ตำรวจกองปราบปรามเข้าจับตัวนายเฉลิมชัยมัชชากล่ำ
หรือว่าอดีตผู้พันตึงผู้ต้องหาคดีฆ่าผู้อื่น
จากบ้านพักย่านวังทองหลางแล้วก็ถูกนำตัวกลับมาควบคุม
เรือนจำจังหวัดนนทบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
หลังพบกระทำการละเมิดข้อบังคับในการพักโทษของกรมราชธรรม
แล้วก็มีพฤติกรรมข่มขู่เรียกรับเงินจากผู้เสียหาย

ผลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผย
ว่าคณะกรรมการพิจารณาพักการลงโทษพิจารณาแล้ว
มีมติว่าพบมูลความผิดจริง
ซึ่งส่งผลให้นายเฉลิมชัยจะต้องได้รับโทษเท่าเดิม
คือจำคุกเป็นเวลาสองปีเก้าเดือนและปรับเป็นนักโทษชั้นเลว
เนื่องจากทางกรมคุมประพฤติได้ให้โอกาสแล้ว
แต่กลับไม่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมได้นะครับ
ขณะเดียวกันไม่ใช่เพียงผู้พันตึงเท่านั้นที่ละเมิดข้อบังคับ
แต่ที่ผ่านมารัฐมนตรียุติธรรมบอกว่า
มีผู้ถูกคุมประพฤติหลบหนีไม่มารายงานตัวอีกหลายหมื่นคนต่อปี
ซึ่งกระทรวงยุติธรรมจึงเตรียมปรับเปลี่ยนระบบการพักโทษ
และระบบการคุมประพฤติโดยจะมอบอำนาจให้เจ้าหน้าที่กรมคุมประพฤติมากขึ้น
และมีระบบในการตรวจสอบที่รอบครอบ
เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่ใช้อำนาจเกินขอบเขตด้วยเช่นเดียวกันนะครับ